สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด โอ้โห ใหม่ ให้เยอะ ขอต้อนรับการกลับมาของมดดำครับ ตายแล้วขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณพี่หนุ่มพี่ม้านะ

รูดรูดไปบินมาแล้ว

ฟังดีๆนะครับเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
มีเรื่องราวของตำรวจอยู่สี่นายนะฮะ

ปรากฏว่าไปจับคนร้ายมาเป็นคดียาเสพติด

ไปดูภาพนี้นะครับมีคนก็ถ่ายภาพ

ไม่มีภาพเคลื่อนไหวเหรอ

Take the cover off. คนที่ถูกมัดมือคนเดียว

จบ เห็นไหมล่ะ
คนร้ายอาจจะเถียงเขาใช่ไหมพี่
นี่นะฮะนี่ตีเข้าไปอีก เดี๋ยวดูนะครับ
เสร็จแล้วคือตีนี่คือไม่ได้ยั้งนะคือเงื้อเต็มที่แล้วฟาดลงไป
เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะลากลงไปเดี๋ยวดูนะคุณผู้ชม
เนี่ยฮะโอ้โหมันเจ็บปวดแสนสาหัส
ดูนะฮะพอลงไปมีอีกนายหนึ่งมาจากไหนไม่รู้
นู่นนะฮะเดินมาเสร็จปุ๊บ เตะ เข้าไปนะครับ โอ้ย
แล้วก็ ตีเข่าเข้าไปนะครับหลังจากนั้นอีกคนนึง
เงื้อฟาดลงไปที่นี่นะฮะที่หลังนะฮะ กระบอง
กระบอง สิกระบอง กระบองไง เนี่ยนะฮะนี่คือภาพ
เช้าโชว์นะฮะ ที่สอนอหลักสอง
หลังจากนั้นท่านผู้กำกับนะครับของสนหลักสองก็ได้มีการ
ออกมาชี้แจงนะครับนั่นก็คือเอ่อ
ท่านผู้กำกับก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะฮะ
ทางคนร้ายคนนี้เนี่ยเขาถูกจับมาคดียาเสพติด
ปรากฏพอขึ้นรถมาเนี่ยก็มีการด่าทอตำรวจถุยน้ำลาย
ใส่ตำรวจว่าอย่างนั้นพอมาถึงเนี่ยก็ยังถุยน้ำลายใส่ตำรวจอีก
ตำรวจทนไม่ไหวก็เลยทำแบบนี้ ว่าอย่างนั้น อืม คืออาการของเขาคือเมาใช่ไหม
ไหมพี่ อ่าเนี่ยนะครับก็คือเนี่ยเหตุที่มันเกิดขึ้นนี่คือเกิดที่สนหลัก
นะครับเวลาประมาณบ่ายสองโมงนะครับคือชาวเน็ตเนี่ยเขาถ่ายภาพ
ไว้ได้แล้วเขาก็ไปแชร์ต่อกันนะครับความเนื้อความคืบหน้า
ล่าสุดนะฮะเมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับทางด้านพลตำรวจตรี
กัมปนาศโสพโนดรนะฮะท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้า
ได้มีคำสั่งครับให้ตำรวจที่ปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอทั้ง
หมดนั้นประกอบไปด้วย ระดับสวนะฮะหนึ่งนายเป็นรองสารวัตรสว
คือสารวัตรนะคุณผู้ชมครับคือพอดีในข่าวเขียนไปเป็นสวนะฮะแล้วก็
ยังมีรองสวัสดิ์สองนายนะครับ แล้วก็มีตำรวจสายตรวจสี่นาย
ถูกไหมฮะนี่ผมอ่านถูกนะ อ่านะฮะไปปฏิบัติราชการนะครับที่ ถูกต้องฮะ
ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาลเก้านะครับแล้วก็มี
การตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงนะครับตนยืนยัน
ว่าการกระทำแบบนี้ถือว่าผิดมีบทลงโทษแน่นอนนะฮะ
เนี่ยนะครับเขาบอกว่าตำรวจทั้งเจ็ดนายนั้นไม่มีสิทธิ์ทำร้าย
ร่างกายผู้ต้องหาเพราะไม่เป็นไปตามขั้นตอนการควบคุมผู้
ต้องหาแล้วก็ภาพที่ปรากฏเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนนะครับรวม
ถึงจะต้องตรวจร่างกายผู้ต้องหารายนี้ที่ถูกคุมขังอยู่ใน
เรือนจำด้วยนะครับว่าบาดเจ็บมากน้อยเพียงใดเพื่อนำมา
ประกอบการสอบสวนตำรวจชุดนี้ต่อไป เนี่ยนะครับ สำหรับผู้ต้อง
หาที่ทำร้ายร่างกายเป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุคุ้มคลั่ง
ครับที่วัดบุญยประสิทธิ์ที่บังแคร์ตำรวจก็เลยคุมตัวไป
ดำเนินคดีจากการตรวจปัสสาวะพบว่าเป็นสีม่วงเคยมีประวัติถูก
จับกลุ่มเกี่ยวกับยาเสพติดมาแล้วแม้ว่าจะเป็นผู้ต้องหาก็ต้อง
ให้ความเป็นธรรมเขาเนี่ยนะครับ ส่วนทางด้านพันตำรวจเอก
อัธวุฒินิวาโสพลนะฮะท่านเป็นกับการอยู่ที่สถานี
ตำรวจนครบาลหลักสองก็ชี้แจงนะครับว่าวันที่เกิดเหตุนั้นเจ้าหน้าที่
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุจากประชาชนนะครับว่ามีคนเมายาหรือ
สารเสพติดอารวาสจุดเกิดเหตุอยู่ในภายวัดบุญยประดิษฐ์
นะฮะอยู่ที่พุทธมนตรสายสองเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจนะครับ
จึงเดินทางเข้าไปตรวจสอบยังจุดเกิดเหตุพร้อมกับวิทยุ
ขอกำลังสายตรวจยี่สิบนะฮะหรือสองศูนย์เนี่ยเพื่อมาช่วยกัน
จับกลุ่มนะครับแล้วก็นำตัวชายคนดังกล่าวเนี่ยไปสถานีตำรวจ
ขณะจับกลุ่มก็เนี่ยแหละฮะมีการแบบถุยน้ำลายใส่เขาไม่ได้ต่อสู้เลยนะฮะมีการถุยน้ำลายใส่
แล้วก็มีการด่าทอแต่ประเด็นมาอยู่ตรงนี้ฮะ เขาเนี่ยไม่มีทาง
สู้อยู่แล้ว เขาถูกใส่กุญแจมือ ใช่ แล้วไปทำกับเขาอย่างนั้นทำไม แค่นั้นเองบาง ไปทำกับเขาอย่างนั้นทำไม
คนก็บอกอาจจะไปดูถูกของตำรวจเยอะไปหรือเปล่า

แต่ตำรวจก็มีหน้าที่ต้องดูแลพิทักษ์ประชาชน
ในมุมที่ต้องมีการฝึกความอดทนมาก่อน

ยังไงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำเขาแบบนี้ อืม
มันรุนแรงไปเนอะเป็นตี

สมมุติว่าแบบเลวร้ายหน่อยก็ถุยกลับไปก็เท่านั้นเอง

ยาอารวาสคุณก็ต้องเข้าใจคนที่มัน

ก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องไปทำเขาขนาดนั้นไง

ก็ห้าหกทีเจ็ดทีได้เหรอครับ

สมมุติว่าต่อไปเนี่ยตำรวจแบบนี้
ไปจับสมมุติว่าคนที่สติไม่ดีนะ

ล่าสุดข่าวที่เขาบอกว่าตอนนี้สั่งพักงาน

แล้วมีการย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้อง

ที่ดีมากคงใสคงแบบกวนกวนกวนมากอะนะเด็กนักเรียนก็เลยฟา
ตีเออก็คงประมาณนั้นเหมือนกัน เราไปอีกหนึ่งเรื่องที่พระจีวรบิน
บินเมื่อก่อนเราได้ยินแต่พระจีวรบินแต่ทุกวันนี้ไม่พอใน
จีวอนมีปืนยาว ปืนยาวเลยนะฮะมีเฟซบุ๊กม่วงดำ
แบ็คฮูดแท็กติคอลนะฮะเผยภาพวงจรปิดจับภาพเป็นพระรูปหนึ่งกำลังวิ่ง
โดยในจีวรของพระคุณสังเกตดีดีนะฮะในจีวรของพระเนี่ย
คล้ายซ่อนอาวุธปืนยาวคุณหนุ่มจากการตรวจสอบพบว่าเป็น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นายเอื้อนอายุหกสิบปีเนี่ย ดูสิดูดูดูพระพระพระพระ
พระจีวรบินไหมล่ะ นะอินไซต์เป็นปืนยาวๆเธอเป็นปืนยาวนี่นะนายเอื้อนอายุหกสิบปีเนี่ย เออ
ใช้มีดปลายแหลมประมาณหนึ่งฟุตเนี่ยบุกจี้นางสำเริงอายุห้าสิบแปดปีผู้เป็นภรรยา
เพื่อต้องการให้กลับไปอยู่ด้วยกันคือเรื่องของเรื่องมันเริ่มจากตรงนี้
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยนะฮะเขาแยกกันอยู่มาตั้งแต่ก่อนเดือนเมษายนแล้ว
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปเจรจาเกลี้ยกล่อมนานหลายชั่วโมงแต่ก็ไม่เป็นผล
เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณหนุ่มแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย
มาซื้อปัจจัยบริเวณปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุพอดี

แต่เมื่อสถานการณ์เริ่มตึงเครียดมากขึ้นมากขึ้น

คนร้ายเนี่ยอาจจะมีอาวุธปืนซ่อนอยู่
และเพื่อความปลอดภัยของตัวประกันจึงต้องรีบด้วยสัญชาติยานตำรวจ
จึงต้องรีบช่วยเหลือนะฮะด้วยความระมัดระวังและเร็วที่สุด
หลวงพี่ซึ่งเคยเป็นตำรวจมาก่อนเนี่ย เอาละไม่เอาละสักพักหนึ่งจีวรบินซะหน่อย อ๋อเหรอ
ตัดสินใจเนี่ยยอมนะฮะไปขอยืมเสื้อกรอบคุณ
ไปขอยืมเสื้อเกราะกันกุศลแล้วก็อาวุธปืนลูกซองของเพื่อนตำรวจนะฮะ
ในหน่วยเดียวกันเนี่ยทำภารกิจช่วยเหลือตัวประกัน
แล้วก็ควบคุมตัวคนร้ายในครั้งนี้อันนี้ผิดไม่ผิด อันนี้ถามจริง ก็
ลองฟังดีๆอะสมมติวันหนึ่งฉันเห็นแองจี้โดนผู้ชายตีอยู่ใช่ไหมด้วยความที่ ฉันบวชอยู่อะสมมติฉันบวช คุณแม่บวชไม่ได้เพราะคิวคุณแม่เข้มมาก คุณแม่บวชไม่ได้ค่ะ ใช่ไง โกนแล้วไงแต่เดี๋ยวก็โกน
ใช่เหรอแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เขาลงอยู่ขนาดย่าเสียนี่จะบวชให้ย่ายังบวชไม่ได้เลย ติดคิ้ว ก็ยังอยู่ คืออะฉันเห็นแอคทีแต่ฉันบวชเป็นเป็นไปฉันไปยืมปืนมาจากเธอฉันยืมเสื้อ
มาไล่ทำให้เหตุการณ์สงบมันก็ผิดหรือไม่ผิด ผิดวินัยสงฆ์ ผิดวินัยสงฆ์ มันก็ไม่
ว่า โดน คุณแม่ทำไง เออ จะทำยังไง พระเนี่ยท่านเคยเทศนะอยากฟังไหมเอาสั้น
อย่างเวลามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะไปทะเลาะกับคนขายขายของเนี่ยนะ
แล้วจนกระทั่งที่สุดเนี่ยนะเอาน้ำร้อนเนี่ยสาดคนขายของ
คนขายของไม่พูดอะไรเลยนะก็พยายามที่จะแบบว่าทำดีนะ
คนซื้อก็อลวาดอลวาดอยู่นั่นน่ะ ก็ถามบอกว่า
คนที่จะเข้ามาช่วยเนี่ยก็ไปด่าคนที่มาซื้อของ

พระท่านบอกว่านางทางธรรมเนี่ยต้องพูดกับคนขายของ
ให้มีขันติให้อดทนเอาไว้แบบว่าให้เงียบ
แล้วเดี๋ยวเรื่องมันก็จะจบลงไปเองโอเคไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่าทำนะซึ่งตำรวจเนี่ย
ก็แสดงว่าตำรวจสติดีมากสัญชาติยานตำรวจ
ไปยืมเสื้อเกราะไปยืมปืนปืนก็เรียกว่าปืนยาวใช่ไหม
ปืนลูกซองเนี่ยมาจากเพื่อนตำรวจนะฮะ
ซึ่งต่อมาเนี่ยตัวประกันก็วิ่งหนีออกมาได้นะฮะ
หลังจากนั้นนายเอื้อนตัดสินใจถือมีดวิ่งหนีการจับกลุ่มแล้วล่ะ

ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยเร่งทำการคุมตัว
โดยมีหลวงพี่ก๊อฟนะทำหน้าที่สนับสนุนและคุ้มครอง
อยู่ในแนวหลังตามที่เห็นในภาพที่พระวิ่งวิ่งวิ่งเนี่ยคือคุ้มกัน
คือพระเป็นตำรวจมาก่อนด้วยฮะ พระเป็นตำรวจ
ซึ่งในที่สุดแล้วจากการค้นตัวคนร้ายยังมีมีดแค่เล่มเดียวเอง
เจ้าหน้าที่ตำรวจท่านหนึ่งถูกมีดบาดเข้าที่มือด้านซ้ายแล้วก็กกขาด้านซ้ายขณะที่ชุลมุนช่วงเข้าไปจับกลุ่มคนร้ายนะครับ
ส่วนตัวประกันและคนร้ายก็ปลอดภัยดี
ต่อมาหลวงพี่ก๊อฟคนก็เลยถามว่าพระองค์นี้โอ้โหเป็นข่าวใหญ่พระจีวรบินพระจีวรบินพระมีปืน
ก็เลยไปติดตามว่าหลวงพี่ก๊อฟเนี่ยเป็นใครเป็นตำรวจเขาให้สัมภาษณ์อย่างเงี้ยยอมรับว่าตนเองเนี่ยเป็นพระที่ถืออาวุธปืนลูกซองตามที่ภาพที่เขาแชร์กันทั่วโลกออนไลน์เนี่ยแหละนะฮะ
ในภาพเนี่ยเป็นตัวเขาจริงซึ่ง

ซึ่งตัวเองเนี่ยก็ละทางโลกหันหน้าเข้าทางธรรม จิตใจของหลวงพี่ก๊อฟตอนนั้นเนี่ยตั้งใจจะบวชปฏิบัติธรรมยี่สิบวันและในวันที่สิบ
ของการที่เป็นพระอยู่นั้นก็คือเหลืออีกแค่หกวันจะศึกอยู่แล้วนะ

ปรากฏว่ามีเหตุจำเป็นต้องใช้ปัจจัยบางอย่าง
และเป็นการบังเอิญบังเอิญที่ไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์
ซึ่งไม่ต้องการที่จะให้เกิดการสูญเสียใด
อันนี้คือพระตอนนั้นที่เขาเป็นพระก๊อฟบอกนะครับ
กับใครทั้งสิ้นจนลืมไปว่าตัวเองเป็นพระ
เขาก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเขาลืมไปเลยว่าเขาเป็นพระ
และเข้าร่วมปฏิบัติหน้าที่ในที่สุด
เมื่อเหตุการณ์จบลงตนเองก็ได้กลับวัด

เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ตัวเองเนี่ยทำลงไป
ที่ทำไปเพราะความจำเป็นในการช่วยเหลือผู้อื่น
จึงทำการปรงอาบัติพี่
และตนเองเนี่ยจึงใช้เวลาที่เหลือหกวันเนี่ย
ตั้งใจศึกษาปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด

ก็ได้ลาศิกขาออกมา ปฏิบัติหน้าที่อืม

ก็เข้าใจเขา ไม่เข้าใจ

สมมุติเราเห็นคนกำลังจะโดนโดนฆ่า

แต่เขาก็ไปปรงอาบัติ

เพราะว่าเหตุการณ์มันค่อนข้างจะตึงเครียด
เขาเนี่ยดูอยู่ในระยะห่างอยู่พอสมควรแล้ว

ก็ลืมไปว่าตัวเองเป็นพระ
แล้วบวชมาสิบสี่วันเหลืออีกแค่หกวันเอง

แล้วก็พร้อมเปิดใจกับ ไทยรัฐ

มาเรื่องง่ายนะสบายบ้างดีกว่า

มีหน่วยเทศบาลตำบลท่าข้าม
พร้อมกับอุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลาน
เดินทางเข้าไปตรวจสอบที่ร้าน กระเพราถาดยักษ์
แสดงว่าเขาขายผัดกะเพราถาดใหญ่มากๆเลยทีเดียวใช่ไหมริม
ริมถนนสายโรงไฟฟ้าบางประกงเนี่ยนะคะ
อยู่ตรงจังหวัดฉะเชิงเซาอ้าว

ก็รับแจ้งมานะว่านายพันธิยา
โคตรชุมอายุสามสิบเก้าปี
เป็นคนดูแลพบว่ามีงูเห่าอยู่ในห้องน้ำ
ก็ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นด้วยความตกใจนะ
เขาก็รีบปิดประตูห้องน้ำเนี่ยนะฮะคือเขาจะเข้าไปไง
พอเขาเห็นปั๊บก็รีบปิดประตูห้องน้ำขังงูเห่าเอาไว้
เมื่อปีนดูก็พบว่างูเห่านี่โอ้โหสูงประมาณ
ยาวประมาณแปดสิบเซนติเมตรก็เลยทีเดียว

ก่อนที่จะค่อยนำอุปกรณ์ไปจับงูเห่าออกมา
หลังจากนั้นก็รีบนะเอาถุงปุ๋ยมาใส่เลย
เนี่ยเขากำลังจับกันอยู่เนี่ยได้ด้วยนะ

เห็นไหมล่ะแผ่แม่เบี้ยสุดฤทธิ์

มันมีพิษนะมันฉกเลยนะ

จับตรงหัว ก็หมายถึงว่าให้เขาจับไว้แล้ว
ใช่ป่ะ ชอบจับงูจับอะไร

ใช่จับได้หนูกล้าจับเนอะพี่หนุ่มเนาะอย่างนี้เนาะ
ใช่ โอเคเนาะ
แต่ต้องระวังนะมันแบบคนที่แบบจับไม่เป็นเนี่ยมันก็
แต่เขาบอกว่าถ้างูธรรมชาติมันจะดุกว่างูเลี้ยง
ที่เราเวลามาออกทีวงทีวีมันเป็นงูเลี้ยงไง
แต่ไอ้งูธรรมชาติพวกนี้มันไม่รู้สัญชาติยานหรอกมันกัดได้เลยนะ
แน่นอนสิมันก็ป้องกันตัวมันเองแหละ
จริงนะเราไม่ได้กลัวงูนะงูกลัวเรา
มันถึงได้ต้องเป็นสัตว์สัญชาตญาณจริงๆมันเป็นสัญชาตญาณไง สัตว์ทุกตัวนะเออเขากลัวคนทั้งนั้นน่ะ อืม
จะบอกให้ แองจี้กลัวไหมงูอะ อืม กลัวสิคุณแม่ ก็เขาบอกพวกงูพวกอะไรแบบเราไว้ใจไม่ได้
พวกสัตว์หน้าขนพวกงูสัตว์มีพิษเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาจะแว้งกัดเอาตอนไหนคุณแม่
อ๋อเธอกัดกัญชัยหรือกัดตัวเองคะ อ๋อไม่หนูการเน้นเสียงไงให้คุณให้คุณผู้ชมเข้าใจว่าคำสำคัญอยู่ตรงไหนคำว่าแหวง
ช่วงหน้า เราเคยเล่ายามที่เสียชีวิตไปแล้วไปตามคนให้มามาเอาออกจากห้องน้ำ มีอะไร ฮะ
มากนะ ตึกเนี้ยเล็กมีบันไดตรงกลางแบ่งห้องเป็นซ้ายขวาโดย
ตรงข้ามห้องผมมีผู้หญิงชื่อเมย์เป็นสาวทำงานร้านเหล้ากลาง
คืนตอนนั้นไม่น่ากลัวเพราะห้องเล็กแต่ห้องมันใหม่มากฮะ
ผนังสีใหม่มีพัดลมแบบแขวนผ้าปูใหม่หมดสะอาดห้องอยู่บน
ชั้นบนสุดมีสี่ชั้นวิวดีหน้าต่างบานเกร็ดแต่ ห้องเหม็นอับ
เหม็นสาบมากแต่ถูกห้าร้อยบาทเราก็ต้องทนอยู่ก็อยู่ได้เลยแหละ
ร้องทำไมอะ คุณหนุ่มคุณมาเขา ทำเสียง
ร้องทำไมอะร้องสิร้องทำไมเออฝันฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมายืนอยู่
ตรงประตูในห้องยืนมองมาผมยาวมากนะฮะ
ไม่เห็นหน้า ในฝัน ก็ถามว่าใครวะ นะ ทำไมไม่ ไปตัดเออ
แล้วก็สะดุ้งตื่นก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไม่ได้มีคำตอบอะไรเกิดขึ้น
ทุกวันที่อยู่คือตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงคนเดิน นะฮะ โซมมากเลย
คนเดินมาตรงบันไดเสียงรองเท้าเหมือนผู้หญิง
แล้วก็มีกระดิ่งห้อยขาด้วยที่ทุกคืนที่ได้ยินเนี่ยมือเดินขึ้นบันไดอย่างเงี้ย
แต่ในขณะเดียวกันจุดเด่นของเขาคือมีกระดิ่งห้อยขา
ได้ยินทุกวันช่วงตีหนึ่งซึ่งพี่เมย์ทำงาน
แล้วก็ชั้นนั้นก็มีผมอยู่กับพี่เขาสองคน
กับเสียงมีคนมาฮะ มันเห็นเหรอเห็นคนเหรอ
เห็นเงาเหรอตรงไหนอะ เห็นหน้ากับหน้าคนเลยน่ะ

กับเสียงเนี่ยมีคนมาดีดกระจกบานเก็ต
พี่นึกกระจกบานเกร็ดไหมเขาจะมีอย่างเงี้ยดีดกระจกบานเกร็ดอย่างเงี้ยนะฮะทั้ง
ทั้งที่หน้าต่างด้านนอกลอยฟ้า
บางคืนก็มีคนมาเคาะประตู โอ้ my god

คุณหนุ่มว่ายังไงคะ เส
อีเวนต่อ บางคนก็มีคนมา
อย่างเงี้ยมาเคาะประตูแบบแรงเลย
เขาก็เอ๊ะทำไมต้องเจออะไรอย่างนี้
แต่ด้วยความที่มันถูกอะเนาะก็ก็อยู่ในสภาพโดนหลอก
ทั้งเสียงทั้งฝันจนผ่านมาสองอาทิตย์ แล้ว
แฟนรู้เรื่องแล้วก็จะมาหาที่ห้อง
ก็มานอนรอแฟนที่ห้อง
พอหลับได้ก็ได้ยินเสียงเคาะประตู เคาะอีกแล้ว
แล้วก็งวงเงียไปหมดก็ก็แบบว่างวงเงีย

แล้วก็พุ่งไปหลับต่อตาก็เบอร์
เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องเดิน
เข้ามายืนอยู่ตรงประตูแล้วก็หายอะไร
งจี้เป็นอะไรเธอแล้วก็หายเข้าไปในห้องน้ำ
จนกลางดึกคืนนั้นสวดมนต์แล้วแล้วก็อธิษฐาน
จิตว่าผมมาดีผมไม่มีที่ไป
เงินก็ไม่มี ทะเลาะกับแม่มา อืม
ต้องหาเงินกินเองอยู่
จะชอบนะฮะแล้วแบบว่าตัวเองอยู่
จะชอบผมหรือไม่แล้วแต่ผมไม่กลัว
ขอให้ต่างคนต่างอยู่นะครับเพราะผมไม่
คือผู้ชายเขาไม่มีที่จะไปอะ คือมี เข้าใจ

แกเล่าว่าเมื่อก่อนห้องผมเนี่ยมีสองคนเป็นแฟนกัน
ทะเลาะกันทุกวันนะฮะตบตีกันบ่อยมาก
ตอนกลางวันเพราะผู้หญิงเนี่ยทำงานกลางคืนเหมือนกันจึงเกิดอาการหึงหวงขึ้นมาทะเลาะกันแบบ
บ่อยมากจนผู้ชายเนี่ยอยู่ดีก็หายไป
พอผ่านไปสองสามวันปรากฏว่าในห้องที่เขาเคยนอน
มีกลิ่นเน่าออกมาค่ะเลย
ให้ตายายเนี่ยมาเปิดประตูปรากฏว่า
ผู้หญิงคนนั้นตายแล้วกลายเป็นศพไปแล้ว
นะฮะแล้วก็เป็นศพที่แขวนกับพัดลมอะ
อ้าวโดน คุณคิดถึงพัดลมที่หมุนข้างบนออกไหม
พัดลมตรงที่นอน แล้วก็ ในที่สุดเนี่ย นาง โดนแขวนคอ
พัดลมคือหัวห้อยลงมานะ
กับพัดลมแล้วหัวเนี่ยห้อยลงมาเลือด
เต็มผนังไปหมดเลย สุดท้ายที่เขาบอก
ห้องมันใหม่ที่ทาสีใหม่เพราะว่า
เลือดมันกระเด็นกระดอนเต็มห้องไปหมดเลย
เขาโดนฆ่าตายเพราะว่าแฟนหนีไป นะฮะ

ก็คือ ไม่ก็ฆ่าแล้วก็หนีไง

พี่เมย์เล่าต่อว่าฝันเห็นนางบ่อยมาก
นอนกลางวันก็มาเคาะเพราะห้องเนี่ย

ไม่มีใครอยู่ปิดห้องนี้มานานมาก
เขาถึงให้เช่าเนี่ยห้าร้อยบาทไง
ส่วนเสียงกระดิ่งที่ที่เขาบอกว่า

เขาบอกว่าเสียงกระดิ่งขากับเสียงเดินเนี่ย

โผล่มาครึ่งเดียวตอนนอนนี่ไง เหรอ อืม
เคว้งคว้างอยู่แถวนั้น ก็นี่เป็นเรื่อง
แล้วเขาก็เลยมาเล่าประวัติให้ฟังอย่างเมื่อกี้ที่คุณบนดำเล่าให้ฟัง
เมื่อกี้ที่คุณมดดำเล่าให้ฟัง นี่เรื่องอย่างนี้นะฉันก็ไม่ค่อยเชื่อนะ
แต่แบบว่าคุณด็อกนะเขาก็มาเล่าให้ฉันฟังนะ
ตัวเขาเองเนี่ยก็เคยเจอในลักษณะแบบนี้

ถ้าคนอื่นเล่าไม่เชื่อถ้าผัวเล่านี่เชื่อทันที
โอ้แฟนแฟนแฟนแฟนแฟน

ไม่ใช่สิไม่ฟังอยากฟังสิ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็แบบว่าทำงานแล้วก็ไม่มีกระตังอย่างนี้ใช่ไหม
เขาก็ไปเช่าหอพักในลักษณะแบบนี้อยู่เหมือนกัน

ผลปรากฏว่าทุกคืนเนี่ยนะก็จะมีแบบว่าคนมาวุ่นวายมาก
มาวุ่นวายแม้กระทั่งแบบว่าขนาดแบบว่าเขาเอาเอาผ้าห่มปิดไว้อย่างเงี้ย
กระชากอย่างนี้เลยคือแบบทุกอย่างแบบว่าเหมือนมี คนอยู่ ด้วยฝันหรือเปล่า

ตอนแรกก็ไม่เชื่อเป็นคนไม่ค่อยเชื่อแบบนี้เดี๋ยวสิ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าเออทำยังไงดี
ก็ กุญแจที่ล็อกอยู่นะก็แบบเด้งเด้งเด้งเด้งอย่างนี้ด้วย

มีคนบอกบอกว่าเนี่ยมีคนเนี่ยตายอยู่ในห้องนี้

เขาก็เลยมาอยู่ห้องนี้แล้วเขาก็เลยไปไหว้เอ่อ

ผลปรากฏว่าก็ได้ดิบได้ดี

ก็เลยร่ำรวยมาถึงเนี่ยเลย
ตอนไหนเนี่ยเชื่อยัง เชื่อตอนรวย ตกลงเชื่อ เอาอีกแล้ว ไม่ค่อยเชื่อว่ะ แต่ก็เชื่อก็ได้อะเขาคงไม่โกหกอะเนาะ ไม่ค่อยเชื่ออืม เอาไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องทัณฑสถานนะครับได้มีการ
แจงนะฮะ หลังจากที่ มีภาพของแฟนเก่งลายพรางเนี่ย เก่งลายพราง
อาหารผ่านไลน์ให้กินถึงในคุกเลยคุณผู้ชม ก็ไม่รู้เหมือน ได้ไหม
กันเนี่ยนะฮะ วันนี้เนี่ยนะครับทางโลกออนไลน์เนี่ยได้เกิดเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางนะครับ เมื่อปรากฏภาพเน็ตไอดอลคนดังฮะ
เก่งลายพลางยืนถือถาดอาหารที่น้องเนยแฟนสาวสั่งพา
ไลน์แมนเนี่ยนะฮะส่งไปให้ถึงในคุกทั้งทั้งที่เจ้าตัวนั้น
ตัวนั้นถูกดำเนินคดีนะฮะคุมตัวอยู่ในเรือนจำคุณผู้ชม
โดยเรื่องดังกล่าวนะครับถูกเผยแพร่ผ่าน เฟซบุ๊ก
สายทานหวังประเสริฐซึ่งเป็นเฟซบุ๊คของทางน้องเนย
แฟนสาวของเก่งลายพลางก็มีข้อความระบุทำนองที่ว่า
เป็นบริการใหม่จากทางเรือนจำที่อนุญาตให้ญาตินักโทษนั้น
สามารถสั่งของไปให้นักโทษกินได้จากนั้นทางเรือนจำก็จะถ่ายรูป
กลับมาให้ญาติเพื่อยืนยันว่าได้รับของแล้วนะครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยทางเรือนจำเขามีบริการใหม่สั่งซื้อของทางไลน์
แล้วก็อาหารสดทุกวันอย่างนี้จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงว่าพี่เก่ง
จะกินอะไรในตอนเช้าหรือยังสั่งเข้าไปให้กินเลย
ที่เห็นพี่เก่งผอมลงไม่ใช่เพราะเนยไม่ซื้อของให้กินนะ
เขาอยากหุ่นดีเลยออกกำลังกาย ฮ่า ความรักของเราสองคน
มีให้กันตลอดขนาดส่งรูปว่าได้รับข้าวแล้วเนี่ย
ก็ยังส่งรักมาให้อีกรักนะรูปนี้เนี่ยเป็นรูปถูกต้อง
ทางเรือนจำนะคะ เอาไว้ส่งยืนยันกับทางญาติว่านักโทษนั้น
ได้รับของแล้วว่าอย่างนั้นนะฮะทั้งนี้เมื่อเรื่องดังกล่าวนั้นเผยแพร่ออกไปก็มีคนมา
ความคิดเห็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่นะฮะต่างไม่เชื่อว่าคนต้องโทษทางคดีเนี่ยนะฮะจะได้รับความสะดวกสบายเช่นนี้ พร้อมกับเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ออกมาชี้แจงหน่อยสิบอกอยากจะรู้ว่ามันส่งเข้าไปได้จริงหรือเปล่า
แล้วมันได้ไหมพี่ นี่ล่าสุดนะฮะทางทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง
ทสบกลางเนี่ยนะฮะเขาได้มีการออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ
บอกว่าภาพที่ปรากฏออกไปตามสื่อต่างเนี่ยนะครับเก่งลายพลางเนี่ย
ถ่ายรูปรับสินค้านั้นเป็นภาพที่ทันทสถานฝ่ายฝึกวิชาชีพ
ถ่ายเพื่อส่งยืนยันให้ญาติของผู้ต้องขังนั้นทราบผู้ต้องขังได้รับสินได้รับสินค้า
ตามที่สั่งแล้วและสินค้าที่เปิดบริการให้กับญาติเนี่ย
สามารถสั่งให้ผู้ต้องขังได้มีเพียงเค้กและขนมต่าง
จากกองฝึกงานวิชาชีพภายในทันสถานเท่านั้น

ว่ามันไม่ใช่อาหารสดหรือว่าสินค้าจากภายนอกแต่อย่างใด
ซึ่งบริการนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาระบบ
ที่ให้บริการข้อมูลทุกเรื่องที่ญาตินั้นควรจะรู้ในการติดต่อกับทันสถาน อืม

สั่งแกรปสั่งไลน์แมน ไม่ใช่

ก็คือเขามีศูนย์ฝึกวิชา

มันมีพี่คือเขาจะมีศูนย์ที่ฝึกวิชาชีพเพื่อวันหนึ่งคุณออกไปคุณไปเริ่มชีวิตใหม่ใช่
เนาะ อะคุณมาสักข่าวไหม นั่นแหละ ไม่
ต้องเบรกแล้วอืม ต้องเบรกเลยใช่ไหม
ช่วงหน้าอะไรข่าวอะไรครับคุณนกชัดชัยกดไลค์นะ
ลูกชายสุดเลิฟอยู่กับเพื่อนชายคนสนิท

ครอบครัวที่เจ้าตัวเนี่ยโพสต์ลงโซเชียลบ้างอะไรบ้าง
สำหรับน้องกันน้องกันสิทธิโชคเปล่งพาณิชย์
เป็นลูกชายคนโตของคุณนกหญิงกับนกชาย คุณนกฉัตรชัยแล้ว ฮะ
คุณนกสินใจเนี่ยล่าสุดเผยภาพความน่ารัก
แล้วก็สนิทสนมเขากับเพื่อนชายคน สนิท ไก่หัวมันไปไหนแล้ว
วงการบันเทิงเนี่ยเข้ามากดไลค์แล้วก็แสดงคอมเมนต์นะฮะในเชิงแซวเพียบไม่เว
แม้แต่คุณพ่อชัดชัยคุณพ่อนกรูปหล่อเนี่ยที่แวะมากดไลค์นะฮะ
ให้กับโมเมนต์นี้ของลูกชายคนโตเช่นกัน
จุดนี้แม้น้องกันเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยอย่างชัดถ้อยชัดคำกับว่า
นี่คือแฟนหรือเปล่าสถานะคืออะไร
แต่จากที่ภาพคนก็เลยบอกโอเคล่ะ

แล้วก็คอมเมนต์จากเพื่อนฝูงก็พอเดากันได้ไม่ยากว่า

ว่าเพื่อนกันเขาก็ถ่ายรูปแบบนี้เหมือนกันนะ

อืม ค่ะ โลกสวยหกล้มถนนวิภาวดีแล้วเราจะไม่เจ็บ เชิญคุณมา
อืม ดีค่ะไปกระโดดเล่นนะคะ

แต่ก็คนก็เห็นเยอะ

แต่กันเท่นะไว้หนวดเขาอย่างเงี้ย แต่หัวมันไปไหนมัน
หัวมันไปไกลเหมือนกันเท่เท่ มันแต่หมายว่าคนก็ที่ติดตาม

ซึ่งต้องบอกว่าปีนี้ก็คือปีสองพันสิบเก้าเนี่ย

เนี่ยนะเขาก็จะมีชุดประจำจังหวัด

เพราะว่าในแต่ละจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ที่เขามีการประกวดมาแล้วนะในแต่ละจังหวัด

ก็จะมีการแบบว่าออกแบบชุด

นี่ก็เป็นวัดวัดโพ

อย่างนี้เขาก็จะมีการประกวดชุดประจำจังหวัดต่าง
เนี่ยนะคะเอามาแบบแข่งขันกัน
ดูไหมว่าในแต่ละจังหวัดเนี่ย

เขาก็จะเอาชุดนี้ไปนะ
ประกวดเป็นแบบว่าชุดประจำชาติ

อันนี้อันนี้เป็นปลาอันนี้เป็นชุดอะไรแองจี้

ทำทำปากดูทำปากบุ๊บบูบุ๊บบูเห็นไหมล่ะ
ก็ทำปลาแบบเหมือนแบบว่า
หายใจอยู่ใน น้ำ อย่าง นี้ เป็นต้น เออเออ เออ ทำตา ปุ๊บปูปุ๊บปูนะ

ซึ่งแบบว่าทุกคนทุกจังหวัด

ระยอง เออ สมุทรเธอ เหมือนซีทรูพี่หนุ่มเหมือนปีแค่จุก

แต่เพียงแต่ว่าเป็นผีเสื้อสมุทรที่ผอม

เออ ที่องค์ สีชมพูไงใช่ป่ะอ๋อมีพระ พิฆเนศองค์ใหญ่
มีตอนนี้มีพระพิคเนตหลายที่เหมือนกัน

นี่อัลลีเชอรี่อ้าวทำไม
เขาเป็นบูชาพระพิคเนธ

ทุ่มทุนสร้างกันจริงเลย

จะเหลือเหรอเธอจะบ้าเหรอ

นี่ฮันจานเนเตเลเต ไม่แต่อันนี้

คนเราไปไหว้พระพิฆเนธกัน อันนี้ถ้าสมมติจะชนะแล้วไปประเทศ

ตำแซ่บหนองบัว
น้องบัวลำพูคิดถึงส้มตำคิดถึงข้าวเหนียว

น้ำ แดงไหว้ ไหว้แม่นางกวักด้วยจ้า นั่น มีน้ำ แดง
อันนี้จังหวัดอะไรคะอันนี้คืออะไร อันนี้

ตำแซ่บหนองบัวลำพู
ดูดูดู โอ้ยนางมีไฟด้วยนี่ยา

นี่อะไรข้างหลังมาใหม่เลยจ้า นี่จะ

คืออะไรอะ วัว เหรอทำไมเป็นวัว

เอาเสี่ยงทายอย่างเงี้ยเหรออ๋อโคเสี่ยงทา

ใช่นางทำเป็นเมฆเมิกอยู่
เก๋เนอะแต่เราเคยเห็นแบบนี้แล้ว
อันนี้นะทางซ้ายนี่ก็เป็นไทยไอ้เป็นกรุงเทพใช่ไหมทางขวา
ทางขวาเป็นอะไร ก็กรุงเทพเหมือนกันเอาเอามีสองคนเหรอ แบงคอก ก็กรุงเทพ
นี่สมุทรปราการอ๋อสมุทรปราการ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพ สมุทรปราการ
นางก็เลยมีเสาชิงช้ามีพระมีอะไรนู่นนี่นั่นต่างนานา
แต่ก็ความคิดเขาก็โอเคนะ มันเป็นการ create ความคิดเนาะแล้วนางยังต้องพูดกันเสียงสูงสูงไหม
จะเหลือเหรอเขาก็เป็นแบบว่าตำนานของเขาเออ อันนี้เชียงใหม่เจ้า นี่เชียงใหม่ เชียงใหม่เรียบไปเนาะ

เขาพูดยังไงแองจี้เขาพูดยังไงนะเป็น
เดี๋ยวกัน มันต้องเอาชื่อก่อนใช่ไหม มันต้องชื่อก่อน ออนภาออนภากฤษฎีมิสแกรนด์ เชียงใหม่ ทำได้
อ้าวก็จะทำให้ดูแล้วมันอะไรอีกล่ะ ถ้าอยู่บางกะปินะสมมติอยู่กะปิออนภากฤษฎีมิสแกรนด์บางกะปิ แล้วมันจะต้องเสียงสูง
คุณแม่ เราจะต้องทำต้อง create ยังไงให้มันมีเอกลักษณ์ ก็จะเป็น ใช่ สมมติอย่างเงี้ยหนูลำปางใช่ไหมมันก็ต้องลำปางอย่างอันนี้ได้ แต่ ใช่ คือทุกอย่างต้องทำเสียงสูง อันนี้ถ้าเป็น
สุพรรณบุรีอันนี้ได้ ถ้าลงสระอีจะได้
ใครเป็นคนคิดวะ ที่เสียงสูง เอานี่
ก็คือปานามา เวเนซูเอลา

แต่ว่ามันมาจากอันนี้แต่ภาษาอังกฤษเนี่ย
มันขึ้นเสียงสูงได้ไงเข้าใจ

French แล้วไม่แล้วที่คุณนวัดออกมาพูด

ไม่จบ ไม่ชอบชอบฉันชอบดู ไงนะ
คุณนวัดเขาออกมาพูดอะไรอย่ามาพาดพิงถึงเขา

เราเล่าไปแล้วเรื่องนี้ เรื่องนี้ นะ

นี่ก่อนที่จะไปเรื่องนี้ไปดูนะเขามีการโหวตนะ
เรื่องชุดคอสตูมอันนี้นะของจังหวัดอะไรเนี่ย

นั่นคือเส้นหมี่โคราชแล้วมีมังคุดที่ของจังหวัดอะไร
พุธก็ของอันนี้ศรีธรรมไอ้นครศรีธรรมราช
แล้วก็อันขวาก็เป็นนครสวรรค์
แต่ว่าซ้ายสุดเนี่ยได้คะแนนเยอะมาก

ปีที่แล้วเขาเป็นอะไรนะทุเรียนได้

แอปแอปแอป ฉันต้องทำเออไม่ได้เขาก็ต้องมีลีลาอะไรอย่างเงี้ย

ของเวทีนี้ใช่ไหมล่ะ เวทีเขา เวทีแบบว่า มันมีจังหวัดอะไรที่ไม่มีประหลัดขิกอะ
เขา ชูหลายครั้งแล้ว จังหวัดอะไร ชอบมากเลยอ่าเรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องของ
ความสวยความงามบนใบหน้ากันบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องว่าสาวส่วนใหญ่เนี่ยต้องให้มีผิวหน้าที่เนียนเป๊ะกันทั้งวันเลยทีเดียวนะคะ
แบบที่ไม่ต้องเติมแป้งกันอยู่บ่อยๆนะเพราะว่าอากาศนี่มันร้อนมากเลยทีเดียวค่ะ
ก็ทำให้ผิวหน้าเนี่ยนะฮะที่เคยเปล่งปลั่งเนี่ยอาจจะดู drop ลงได้
นะโดยสาวๆส่วนใหญ่เนี่ยก็เลือกที่จะใช้แก้ไขปัญหาเนี่ยนะให้กับตัวเอง
โดยการทารองพื้นหรือว่าโบกแป้งให้มันหนาขึ้น นะเพื่อที่จะทำให้หน้าเนี่ยจังโดดเด้งนะ
คงกระพันกันไปเลยทีเดียวแต่จะบอกว่านะคะไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นค่ะสาวๆค่ะ

นี่นะครับแป้งผิวเป๊ะด้วยนวัตกรรมติดแอร์ให้ผิวของแป้ง
นี่นะครับตบแล้วผิวใสตบแล้วเย็นเหงื่อยิ่งออกยิ่งรู้สึกเย็นสบายผิว
เป็นแป้งอัดแข็งผสมรองพื้นที่มีเนื้อเนียนละเอียด
เน้นการปกปิดและเก็บรูขุมขนพร้อมคุมมันและก็กันแดดในตัวด้วยนะครับ
แล้วก็มลภาวะที่อยู่เต็มท้องถนนรวมทั้งแสงจากหน้าจอมือถือเนี่ยแหละสำคัญมันสามารถทำร้ายร่างกายเราได้ด้วยนะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับสภาพอากาศประเทศไทย เอาง่ายๆเลยแหละเขาตอบโจทย์เพื่อประเทศไทยเลยแหละเวลาที่สาวไทยเนี่ยต้องตบแป้งตอนเหงื่อออกหรือโดนน้ำเนี่ยก็จะช่วยให้รู้สึกเย็นสบายผิวบางเบาไม่หนักหน้าคุณจนได้ชื่อว่าเป็นแป้งติดแอร์ ฮะ
มีทั้งหมด ห้า เฉดสีนะครับเหมาะกับทุกสีผิว ผิวขาวอมชมพู ผิวขาวเหลือง และผิวสีน้ำผึ้งหรือผิวสองสี เพียงเลือกให้ถูกเบอร์ ก็หมดปัญหาหน้าลอยแน่นอนครับ
เรามีกันสองขนาดให้เลือกกันเลยทีเดียวนะคะมีขนาดปกติเนี่ยก็คือราคาสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะแล้วก็แบบพกพานะก็คืออันเล็กลงมาหน่อยก็คือเจ็ดสิบเก้าบาท
ในที่สุดเราก็จะได้เห็นเมื่อวานเห็นโดมปกรณ์ลำส่งการ์ดมาแล้วโดมเมทัลแต่งงานแล้วล่ะเนาะเดี๋ยวเรามาดูการ์ดแต่งงานกันฮะ โอเค

ทุกทีแล้วสำหรับงานแต่งของโดมปกรณ์ลำเนี่ยกับเมทัลสุขขาวที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมโอ้ยเดือนหน้าแล้วเหรอแองจี้
โดยทั้งคู่เนี่ยพร้อมใจกันโพสต์ภาพรูปแบบการ์ดงานแต่งงานเนี่ยลงในไอจีส่วนตัว
ทั้งสองคนเนี่ยช่วยกันออกแบบให้เป็นรูปแผ่นซีดีแสดงถึงความรักในดนตรีแล้วก็เลือดศิลปินของทั้งคู่ แล้วก็จะ เนรมิตงานนี่คุณดูสิ นี่ ไหนดูหน่อยดิ
มิตงานให้เหมือนคอนเสิร์ตธีมว่าBeyond the Star The Wedding Show นะครับพร้อมกับใช้ชื่อของทั้งสองคนเนี่ยรวมกันว่าเออ Dome Metal นะครับเพิ่มความเก๋เข้าไปอีกเรียกได้ว่า งานแต่งสุดอลังการแล้วแหละเพื่อนพ้องน้อง พี่ก็มากันเป็นแผ่น ซีดีเหรอ ครับเย่
ยังไม่เคยไปเลย พี่ เคย ไปแล้วเหรอ เล็กมากเคยไปไปดูทีเหมือนกันเล็กมาก เออเคยเคยแวะไปดู
หล่อมันเห็นไหมล่ะ นะ หล่อสิทำไมไม่หล่อ ตัวว่าที่เจ้าสาวก็ดูสวยใช่ ใช่
ข่าวอะไรอีกอะ ข่าวคุณสิเอาโมมาชอบเอาต่อ
คุณอีกครับคือให้คุณอ่านให้เต็มที่เลย
โมมนชนกเนี่ยนะฮะก็บอกว่าแล้วก็คุณคาทาโอสถานุเคราะห์
นี่ไงซึ่งเขาบอกว่าเป็นคู่หวานอีกคู่นึงที่เขาแบบว่า
หนึ่งคนก็คือเป็นไม่เป็นสองรองใคร
ไฮโซหนุ่มหล่อทายาทบริษัทใหญ่ของโอสดสภา
โอสดสภานี่ก็มีเกสโนว่าคนหนึ่งแล้ว
แล้วก็เนี่ยแหละอีกหนึ่งคนที่เปิดตัวมาคือคุณคาทาโอ
สานุเคราะห์ก็เป็นเหมือนแบบว่าเป็นเครือญาติกันนะฮะ
เพราะถึงแม้ฝ่ายชายจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศเป็นหลัก
แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ใช่อุปสรรคในความสัมพันธ์ของครั้งนี้เลย
ล่าสุดเนี่ยโมก็ออกมาอัปเดต
เรื่องนี้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจใช้สถานะแฟนเต็มปาก
ที่สำคัญเธอเองยังได้มีโอกาสเจอคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายชายแล้วล่ะ

เพราะโมเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเยอะอยู่แล้วเรื่องความรัก

มักจะมีปัญหาเรื่องระยะทางคู่เรามีบ้างไหมไม่นะคะเพราะเอาจริงๆตัวโมเองก็นางก็ทำงานเยอะเหมือนกัน แถมจริงๆในนิสัยของโมเป็นคนที่แบบว่าแมนๆนะแองจี้เคยเจอใช่ไหมนางก็จะไม่ค่อยจิกจุกจิกอะไร เรื่องอะไรแมนๆเหมือนกัน ถามถึงระยะทางที่มันค่อนข้างจะห่างไกลกันเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยตกลงกันไหมต้สบาย ดี โอเค องเจอกันสักกี่ครั้งเดือน
ถ้าหากมีเวลาว่างเราก็ไปได้
แต่ถ้าหากช่วงไหนเรายุ่งก็คือยุ่งอยู่
สนิทกันผู้ใหญ่เขาโอเคไหม

นะ แต่แต่ไปงานงานคุณย่าของคุณแม่นะผู้ชายไปเยอะมากนะคุณแม่ ผู้ชายของคุณแม่ไปเยอะมากเลยนะ ทำไมอะ อีบ้า งานฉันงานย่ากูยังไม่ตายย่าตายย่าตายฉันยังไม่ตาย แน่นอนสิ งานมดดำใช่ไหมเยอะ เอองานย่ามดดำ
เออเออฉันยังอยู่ เต็มเลย ผู้ชายเยอะมาก ก็ผัว

คนที่มาคอยต้อนรับฉันนะหน้าตาน่ารักนอ ไม่ใช่ อีไปไง เอาละพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับข่าว
ไข่หลังเคารพทงชาติ อะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้มีข่าวดีด้วยมีของให้ลุ้นเพราะว่า มีข่าวดี คุณ
ชม คุณผู้ ชมใช่ ต้องลุ้น ดีๆ พรุ่ง นี้นะดูกันทุก คนเลย สวัสดีค่ะอ๋อจะแจก ทองใครอยากได้ทองรอพรุ่ง นี้ นะ โอเคครับวันนี้ไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ